ทุกผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
มีผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กเลี้ยงวัวชน
เขาถูกนายจ้างเนี่ยจับล่ามโซ่แล้วก็ขังเอาไว้ในคอกวัวแห่งหนึ่ง
แล้วซ้อมอย่างทรมานให้อดข้าวอดน้ำสองวัน
นายจ้างเขาโหดมาก สุดท้ายเขาทนไม่ไหว

แล้วขี่หนีมาขอความช่วยเหลือจากค่ายทหารนะฮะ
ตอนที่ขี่มากุญแจมือยังลัดมืออยู่เลยนะฮะ

ขี่มือเดียวมาอย่างนี้เลยไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่ฮะทหารก็ช่วยตัดกุญแจมือ ตัดโซ่ที่คล้องอยู่ที่มือเนี่ย
ออกให้ นายอาแมนโยมาดนะครับ

ชาวจังหวัดสงขลา นี่ ขี่จักรยานยนต์มาในสภาพถูกใส่กุญแจมือ
มาขอความช่วยเหลือจากทหารที่ค่ายธนพัฒน์ที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับ
คือสภาพของเขาเนี่ยดูสีหน้าแววตาแบบตกใจตื่นตนกร้องไห้ตลอดเวลา
มือสองข้างถูกล่ามด้วยโซ่ล็อกกุญแจอย่างแน่นหนานะฮะ
จนมือนี่แบบบวมเห็นไหมฮะบวมแบบนี้ละ นี่ฮะ ตามตัวเนี่ยมีร่องรอยการถูกทำร้าย
ก่อนที่จะตัดสินใจไปเอาจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วขี่มาหนีมาขอความช่วยเหลือจากค่ายทหาร
อันนี้เป็นสิ่งที่นายแมนเขาบอกนะ เท็จจริงอย่างไรเนี่ย ต้อง
ค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ นายแมนบอกว่าอย่างนี้นะ
ครับบอกว่าตัวเขาเป็นคนเลี้ยงวัวชนให้กับน้องชายนักการ
เมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในพื้นที่บ้านด่านนอกตำบลสำนักขาม
อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา หลังจากนั้นก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าของวัวเนี่ย ให้เขาเอาปืนไปฝังใต้กอไผ่ แต่ปรากฏว่าปืน
มันหายไป เจ้าของวัวเลยหาว่าเขาเนี่ยขโมยไป อ่าไม่ใช่แค่คนเดียวนะฮะ
นายแมนบอกหาว่าคนเลี้ยงวัวเนี่ยขโมยไปคนเลี้ยงวัวทั้งหมดเลยถูกจับขังเอาไว้
ถูกล่ามโซ่ด้วยถูกเขี้ยนตี ทุบด้วยท่อแป๊บ ต่อยเข้าเบ้าตานี่ฮะ
คือแบบมุ่งมาที่เขาเลย เพราะเขาเป็นคนเอาปืนไปฝังที่กอไผ่แล้วมันหายไป ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้อดข้าวอดน้ำอยู่สองวัน นายแมนบอกว่าสุดท้ายเขาทนไม่ไหวนะฮะ
เขาก็พยายามดึงโซ่จนโซ่เนี่ยมันหลุดจากไม้คอกวัว แต่ยังไม่หลุดจากมือนะฮะ
มีกุญแจล็อก ก็เลยไปชิงจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่
แล้วตัดสินใจขี่มาขอความช่วยเหลือจากทหารที่ค่ายทหาร
ในสภาพขี่มามือเดียว นี่ ไกลจากจุดที่เป็นคอกวัวที่ถูกขังเอาไว้เนี่ย
สองกิโลเมตรกว่า มาถึงทหารเขาก็ช่วยเอาน้องเอาน้ำให้ดื่มนะครับ
ตัดกุญแจมือให้นะครับ แล้วทหารก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลสะเดานะครับ
เพื่อให้แพทย์เนี่ยตรวจร่างกายเอ็กซอเรย์นะแล้วก็ช่วยเหลือ
รักษาพยาบาล ผลการเอ็กซเรย์นะครับพบว่ามือทั้งสองข้างของแมนนะฮะ
ของนายแมนถูกล่ามโซ่ที่ล็อกกุญแจอย่างแน่นหนาเนี่ย
ตานี่ช้ำเลือดนะแล้วก็อ่อนเพลีย
เนื่องจากอดข้าวอดน้ำมาสองวัน กระดูกแขนก็หักร่างกายฟกช้ำ
แต่นายแมนบอกผมขอไม่รักษาฮะ เพราะกลัวอิทธิพลของนายจ้าง เดี๋ยวเขาจะตามมา
และขอไม่แจ้งความกับตำรวจด้วย ผมขอออกจากพื้นที่อำเภอสะเดา ค่ะ
เดี๋ยวจะไปหาที่รักษาเอง แล้วเขาก็หายไปเลยฮะ
เขาบอกเขากลัวว่านายจ้างเนี่ยจะตามมาทำร้าย นี่ ทหารก็แจ้งตำรวจมานะ

ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาความจริงนะครับ ล่าสุดทางตำรวจสภ.สะเดาเนี่ยเลยไปตรวจสอบนะฮะ
แมนจะไม่แจ้งความแต่มันมีการกักขังทรมานอะ มีการทำร้ายร่างกายอะ
ไปที่บ้านพักแห่งหนึ่งนะครับที่ซอยสิบสอง ตำบลสำนักขามที่อำเภอสะเดานะครับ
อยู่ตรงข้ามกับคอกเลี้ยงวัว ที่นายแมนบอกว่าเป็นคนเลี้ยงวัว
นี่เจอคนเลี้ยงวัวของคอกเลี้ยงวัวตรงนี้เนี่ยหกเจ็ดคนนะฮะ
ตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบปากคำนะครับ
นี่ที่นั่งอยู่เนี่ยว่าเออตกลงใช่หรือเปล่าที่แมนเขาบอกอะ
ทรมานจับขังอดข้าวอดน้ำสองวันล่ามโซ่ล็อกกุญแจมือ
จนเขาต้องหนีไปขี่จักรยานยนต์หนีไปขอความช่วยเหลือจากทหาร
มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเลี้ยงวัวกับนายแมนนะ
เขายอมรับสารภาพเขาชื่อขจรศักดิ์นะฮะอายุยี่สิบปี
ขจรศักดิ์บอกว่าผมเองเป็นคนก่อเหตุทำร้ายแมนไม่ใช่นายจ้าง
นี่ฮะคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ก็เลยได้คุยกับขจรศักดิ์นะฮะ ที่จับแมนล่ามโซ่ใส่กุญแจมือเนี่ยนะ
ขจรศักดิ์บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงค่ำทุ่มหนึ่งยี่สิบหกสิงหาคม
ตอนนั้นเขาเห็นแมนเนี่ยยืนคุยอยู่กับเจ้าของวัวเกี่ยวกับเรื่องสร้อยทองของนายจ้าง
ที่เป็นเจ้าของวัวเนี่ยหายไป จากนั้น ในแมนเนี่ยไปฟ้องนายจ้าง หาว่าคนที่ขโมยไป
คือขจรศักดิ์ นี่นะฮะ พอเขาได้ยินเนี่ยเขาก็โมโหเลยไปต่อยแมนนะ
แล้วเอาโซ่รัดมือเอาเหล็กฟาดทุบตีทำร้ายร่างกาย แต่เขาไม่ได้ล่ามโซ่ผูกแมนไว้กับเสาหรือว่าคอกวัว
แค่รัดข้อมือเอาไว้เท่านั้น แล้วไม่ได้ปล่อยให้อดข้าวอดน้ำด้วยยังให้กินข้าวกินน้ำตามปกติ
เขาบอกว่าเราเกี่ยวข้อง แล้วเราเอายังไงเล่าวิธีหน่อยว่าเราล่ามโซ่เขายังไง

กี่วันที่ผูกไว้ คืน

แล้วตอนนั้นมีทะเลาะมีอะไรตีกันไหม
ไม่มีครับเพราะว่าผมตีมันเสร็จก็ให้มันนอนเลย
เพราะฉะนั้นก็คือคนเลี้ยงวัวทำร้ายกันเองนะฮะ
เนื่องจากไม่พอใจกันที่อีกฝั่งนึงเนี่ย
หาว่าเขาขโมยทองของนายจ้างไป
ที่ขจรศักดิ์คนนี้เขาบอกกับเรานะครับ

ท่านผู้ชมครับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา

แล้วไปเจอกับเจ้าของวัวชนนะฮะ

ชื่อคุณชาวลิศประชุมชนะนะครับ
ที่นายแมนเนี่ยอ้างว่าถูกนายจ้างเนี่ยทำร้ายแล้วก็จับล่ามโซ่
เพราะว่าในจ้างให้เอาปืนไปฝังแล้วก็ปืนมันหายแล้วมาหาว่าเขาเนี่ย

นี่ครับ ในจ้างของแมนนะครับ

พี่ชาวลิศก็พาคุณแซคนัทวินไปดูคอกวัวนะครับ
แล้วมีฝั่งตรงข้ามจะเปิดเป็นอู่รถ

พี่ชาวลิศบอกนี่มาดูเลยแซ็กเห็นไหม

แล้วมีอู่รถแล้วก็มีห้องนอนหลายห้องนะ

ที่เป็นจุดที่คาดว่าคนเลี้ยงวัวคนงานเนี่ย
ทะเลาะกันแล้วก็ถูกล่ามโซ่กันไว้เนี่ย ค่ะ
ที่นายอาแมนหรือว่านายแมนเนี่ยถูกนายขจรศักดิ์เนี่ยทำร้ายแล้วก็ล่ามเอาไว้
ชาวลิศบอกว่าสิ่งที่นายแมนพูดไม่จริงเลยนะ

เพราะเขาไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
แล้วถ้านายแมนถูกเพื่อนคนงานเลี้ยงวัวทำร้าย
ถูกล่ามโซ่ใส่กุญแจมือถูกขังอยู่เนี่ย
ตะโกนขอความช่วยเหลือออกมาคนก็ได้ยินหมดแล้ว
บ้านแถวนี้เนี่ยอยู่ใกล้กันแค่นี้เองบ้านคนทั้งนั้น
คือตะโกนออกมาร้องโอดโอยอะไรออกมาเนี่ยยังไงคนก็ได้ยิน
ที่นายแมนอ้างว่านายจ้างให้เอาปืนไปฝัง
ไปฝังที่ใต้กอไผ่แล้วปืนมันหายนะ
ก็เลยมาหาว่านายแมนเนี่ยขโมยปืน
พี่ชาวลิตยืนยันว่าเรื่องนี้ก็ไม่จริงนะฮะ
ส่วนเรื่องที่นายขจรศักดิ์บอกว่าได้ยินนายแมนคุยกับนายจ้างเรื่อง
สร้อยคอทองคำหาย แล้วนายแมนหาว่าขจรศักดิ์เอาไป นะ
ชาวลิตบอกว่าสร้อยทองเนี่ยน้ำหนักสองบาทมันหายไป
แต่ไม่ได้ติดใจสงสัยในแมนเลยนะ
เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยเก็บไม่ดีเองแล้วก็หายไม่ได้สงสัยใครเลย
ข้อมูลจากคนรอบตัวของนายอาแมนเนี่ยให้ข้อมูลว่านายอาแมนติดพนันออนไลน์นะครับ
ติดเป็นเงินหลายหมื่นบาท เที่ยวยืมเงินคนอื่นเนี่ย ไปใช้หนี้พนันหรือว่าไปเล่นพนันต่อ
จนคนเนี่ยตอนนี้งงไปหมดแล้ว ว่านายแมนยืมใครบ้าง
ยืมเยอะไปหมดนะเอาเงินคนนั้นมาใช้คนนี้เอาเงินคนนี้ไปเล่นพนันแบบ
จนทุกคนตอนนี้งงไปหมดแล้วว่าแมนเนี่ยมีเจ้าหนี้กี่คน

ไม่มีหรอกเบี้ย กับปืนไหนไม่มี
รู้ไหมว่ามีการล่ามโซ่กันอยู่ในบ้านหรือว่าตรงไหนของคอกวัวเนี่ยเกี่ยวไหม ไม่เห็น

ก็ว่ามันจะไม่ให้ผมเห็นจะมากว่าแต่ผมเห็นผมผมด่ามัน
ใจทำกันไปนั่นเลยเป็นนั่นเลยเพราะผมเป็นหน้าของเขา อ่านี่ คลายทีละเปลาะนะ

มีอีกเรื่องหนึ่งที่แมนบอกโอ้โหนี่ผมถูกขังอยู่สองวันสองคืนอดข้าวอดน้ำ
ตัดสินใจเนี่ยสะบัดโซ่จนหลุดจากไม้กั้นคอกวัว
แล้วไปชิงจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วขี่ไปขอความช่วยเหลือจากทหาร
ท่านผู้ชมครับ คุณแซคนัทวินได้เจอกับ เจ้าของจักรยานยนต์นะฮะอ่านี่ฮะ
พี่กะปะนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งคือคนที่นายแมนเนี่ยมาขอความช่วยเหลือนะครับ
โดยบอกว่าตอนนั้นนะนายแมนเนี่ยมาหาบอกช่วยพาไปส่งโรงพักหน่อยได้ไหม
แต่ก็ไม่มีใครอยากจะเข้าไปเกี่ยวข้องมาก
เนื่องจากเห็นว่าเขาเนี่ยถูกล่ามโซ่เอาไว้ถูกใส่กุญแจมือ
เลยตัดสินใจบอกว่าเอาอย่างนี้ เอาจักรยานยนต์ไป
แล้วขี่ไปขอความช่วยเหลือจากทหารที่ค่ายทหารก่อนก็ได้
เพราะฉะนั้นไม่ใช่การหลุดออกมาหนีออกมาแล้วมาชิงจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ขี่ไปขอความช่วยเหลือจากทหาร แต่ชาวบ้านให้จักรยานยนต์ขี่ไป ค่ะ
เพราะสงสารนายแมน จะได้หนีไปขอความช่วยเหลือได้
หรืออะไรยังไงเพราะเขาไม่รู้ว่าที่คอกวัวมันเกิดอะไรขึ้น
ข้อมูลจากชาวบ้านบอกว่านายอาแมนนะครับติดพนันติดยาเสพติด
ขณะที่นายขจรศักดิ์ที่ทำร้ายเขา อันนี้ชาวบ้านเขาอ้างนะ ค่ะ
ก็ติดยาเสพติดเหมือนกัน เบื้องต้นตำรวจตรวจปัสสาวะนายขจรศักดิ์
ปัสสาวะสีม่วงนะฮะมีผลเรื่องยาเสพติดนะครับ
ส่วนนายอาแมนตอนนี้ทราบว่าหนีไปอยู่นู่นแล้วไปพัทธลุงนะฮะ
จากสงขลาไปพัทธลุงเลย ล่าสุดเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้ จะเห็นคน เจ็บก็คือนายอาแมเนี่ย
นี่ นี่ขี่มือ สองมือ จะบอกมือเดียวก็ไม่ได้ อืม

นี่ขี่มาท่านี้จักรยานยนต์ฟีโน่สีขาวชมพู
ขี่เข้ามาที่ ค่ายทหารในพื้นที่นะฮะ
จะมีโซ่เนี่ยลากอยู่ตามถนนด้วย

มตอนเป็นข่าวตอนแรกบอกว่าแมนกลัวหวัดกลัว

ตำรวจบอกได้ข่าวว่าอยู่แถวพัทธลุง
แต่ยังไม่ไม่มีใครแจ้งความอะไรเขานะ

จากการขยายผลของตำรวจเนี่ยเขาก็สารภาพว่าทำร้ายแมนจริง

ก็อยู่ที่ว่าทางฝั่งแมนจะว่ายังไง ยังไงนะคะ